คุณผู้ชมครับแล้วนอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่อยากจะพาไปอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
ไปล่องแพรกันดีกว่าที่นั่นโอ้โหแพรเยอะจริงแล้วก็ไปเล่นน้ำได้ด้วยคลายร้อนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
ที่นี่ที่นี่คุณผู้ชมครับสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้อยู่ที่ท่าแพสะพานเทพสุดาเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ที่นี่ครับโอ้โหเป็นแหลมโนนวิเศษแห่งนี้ที่ชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันกับผู้ประกอบการรายใหม่
เจสกีมีให้บริการอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปกันได้แพร่แห่งนี้นะ
ถามว่าจุได้กี่คน เฮ้ยเยอะนะสิบคนนะครับ เท่าไหร่คะ
สามารถจุได้ถือว่าแข็งแรงแล้วก็มีความปลอดภัย
ค่าเช่าแพงไหมอยู่ที่วันละสามร้อยบาทแบบเหมา
แต่ถ้าหากว่าอยู่ไม่ถึงวันเอาแบบครึ่งวันหรือคิดเป็นชั่วโมงได้ไหม
อันนี้คุยต่อรองราคาได้กับผู้ประกอบการเขานะครับ
หลังจากที่เล่นน้ำกันจนเหนื่อย นอกจากนี้เขาก็มีนี่

กุ้งเผาที่นี่ตัวโตมากับส้มตำแบบนี้กินกับไข่ต้มสิครับ
แล้วก็พวกต้มยำต่างโอ้โหน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลย
ไปกันให้ได้นะครับที่นี่ครับเขื่อนลำเปล่า
เขาบอกว่าสภาพน้ำที่นี่นะมันใสมาก
แล้วก็มีลมโชยอยู่ตลอดเวลาทำให้อากาศที่นี่เย็นสบายครับ
แล้วก็สามารถชมทัศนียภาพสามร้อยหกสิบองศานะ
คือมันเป็นภาพที่ทอดยาวจากฝั่งอำเภอสหัสขัน
ไปยังอำเภอหนองกรุงศรีอีกด้วยนะครับ
ไปกันเลยที่นี่ถือว่าครบวงจรจริงสุกใช่ไหม
เสาร์ก็ว่างอาทิตย์ก็ได้แล้วยิ่งเป็นช่วงหยุดยาวนักขัตตะเลิก
คือวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์ก็มีหยุดชดเชยให้อีก
เพราะฉะนั้นวางแผนไปสิครับวางแผนไปเที่ยวกัน
ยวจะได้หายเหงาเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าวันเสาร์เหงา
เพราะว่าไม่ได้ดูตลอดข่าวแค่เสาร์นี้เสาร์เดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชม
เดี๋ยวก็เจอกันวันอาทิตย์แล้วก็เจอกันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่ะ
แค่เสาเดียว เจอกัน ใช่ บ่อยจัง
เจอกันทุกวันคือจริงเราเจอกับคุณผู้ชมทุกวันอยู่แล้วเป็นประจำนะคะ

อย่าเพิ่งเบื่อกันนะอย่าเหงานะอย่าเหงานะเดี๋ยวมาคุยเป็นเพื่อนนะ